ว่าที่โคราชเนี่ยนะคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูหน่อย
เป็นพายุลูกเห็บพัดถล่มสี่หมู่บ้านค่ะ
ที่อำเภอคอนบุรีนะคะที่นครราชศรีมา
ก็ทำให้บ้านของชาวบ้านเสียหายไปสามสิบกว่าหลัง
ทั้งวัดด้วยยุ้งข้าวแล้วก็ต้นไม้เนี่ยอุ้ยหักโค้นลงมาดูสิ

ใช่ค่ะโดยเฉพาะหมู่เจ็ดที่วัดนารากออนพิมพ์
ก็ได้รับความเสียหายมากที่สุดค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งทางด้านพระครูประหลัดบุญสืบเจ้าอาวาสวัดนารากออนพิมพ์
ก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าเมื่อช่วงเย็นของวันที่เจ็ดมีนาคม
เมื่อวานนี้นะเกิดพายุแล้วก็ลมแรงมาก
มีลูกเห็บตกลงมาประมาณสักยี่สิบนาทีได้
แล้วก็บอกว่าโยมโยมลองดูเงยหน้าขึ้นไปดูหลังคาสิ

ใช่ค่ะมันเสียหายหนักไงคะแล้วหลังคาเนี่ยมันปลิวลอยไปเป็นร้อยเมตรอะค่ะ
กุฏิของพระก็เสียหายอีกสองหลัง
ชาวบ้านบอกแบบนี้บอกว่าพายุพัดหลังคาที่ชั้นสองของบ้าน
บอกว่าถ้าฝนตกลงมาหนักอีกแล้วเราไม่ทันได้ซ่อมหลังคามันจะทำให้น้ำมันไหลเข้ามาภายในโบสถ์
และอีกอย่างหนึ่งคือสิ่งของภายในบกก็จะเสียหายแล้วมันมีชั้นข้างใต้ด้วยชั้นล่างด้วยก็จะเสียหายด้วย
กุฏิพระหลายหลังเขาบอกว่าโอ้โหพระอยู่ไม่ได้เลยไม่มีหลังคา
ค่ะทีนี้พาไปดูที่อำเภอโนนสูงหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ที่วัดบ้านมรุมอยู่ที่ตำบลพลสงคราม
นี่ก็เจอพายุรุนแรงพัดกระหน่ำค่ะ

เนี่ย ใช่ ถูกต้องค่ะ มันถล่มลงมา หลังคาเลยนะฮะ
คือเสาสาราไม้ร้อยปีอาคารสาราธรรมสังเวศ

พระสงฆ์สามเณรนะคุณต้องวิ่งหนีอุตลุดนะคะ

พอลมสงบลงไปตรวจสอบอาคารสิ่งปลูกสร้าง

แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่โค้นล้มทับถนน

พอต้นไม้มาล้มทับเจอที่เสาไฟล้มอีก

ทีนี้เช้าวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็เข้าไปตรวจสอบ

กันพื้นที่เป็นพื้นที่อันตรายไว้ก่อนเลยนะฮะ

ไปดูอีกที่หนึ่งถอยไม่ทันแล้วคุณ

คือเขาไม่ชินทางขับรถลงไปในอุโมง
ทางลอดใต้รางรถไฟทางคู่เจระขอนแก่นเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
แล้วฝนมันตกหนักไงสุดท้ายค่ะ
เกิดอะไรขึ้นรถจมน้ำเกือบมิดคันแบบนี้

ดับนะฮะทำให้ไอ้เครื่องสูบน้ำเนี่ย
มันไม่สูบน้ำออกจากอุโมง
อุโมงก็เลยเป็นแม่น้ำแบบนี้เลยนะฮะ

แล้วเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลมะค่า

รถคันนี้เนี่ยโตโยต้าสีบรอนเงินทะเบียนสรศรียอยักษ์สองสาม
กรุงเทพมหานครจมอยู่แบบนี้ค่ะ

คนขับเป็นยังไงเอ๊ะผู้โดยสารเป็นยังไง
ปรากฏว่าทั้งคนขับทั้งผู้โดยสารปลอดภัยนะคะ
เพราะว่ามีพลเมืองดีผ่านมาเจอพอดี

ทีนี้กู้ภัยก็เลยต้องใช้เป็นรถดับเพลิงอะคุณ
ดึงรถที่จมน้ำขึ้นมาแล้วก็ลากเอาไปไว้ในที่ปลอดภัย
รอไงให้เจ้าของรถเอารถกลับไปซ่อมแซม
เจ้าของรถถูกช่วยออกมาจากรถได้นะ
ใช่ค่ะแล้วเขาก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะ
ฝนมันตกหนักไงแล้วไฟดับ
ทีนี้พอขับรถมาถึงจุดตรงนี้มันเป็นอุโมงทางลอด
ไม่เห็นจริงว่ามันมีน้ำท่วมอยู่ข้างใน
ทีนี้ก็เลยขับรถลงไปแล้วน้ำท่วมขังแบบนี้
ทีนี้พยายามจะถอยกลับเอาถอยยังไงก็ไม่ทันแล้ว
ขับลงไปก็ไม่ไกลมากนะ

ทีนี้จะถอยถอยยังไงถอยไม่ไหวแล้ว

ทีนี้อ้าวจะถอยแล้วยังไงต่อมันกลายเป็นเรือลอยเท้งเต้งแบบนี้
ก็เลยต้องปล่อยไหลไปตามกระแสน้ำค่ะคุณผู้ชม

ทีนี้สิ่งที่เขาต้องการนะ

รถน้ำมันท่วมมันจะมิดคันแบบนี้รถก็เสียหาย
อยากให้หน่วยงานช่วยหน่อยได้ไหมเรื่องเกี่ยวกับการซ่อมรถ

จะต้องมีระบบสำรองไฟไหม
เผื่อถ้าเกิดว่าไฟดับโดยเฉพาะพื้นที่ในอุโมงแบบนี้

น่าจะมีไฟสำรองสำหรับให้เครื่องสูบน้ำทำงานได้

ที่น้ำท่วมขังภายในอุโมง
เมื่อไฟฟ้าดับเมื่อฝนตกหนักแบบนี้

ส่วนเมื่อกี้ที่โคราชใช่ไหมหนักบุรีรำเมื่อวานก็อ่วมเหมือนกัน
เพราะว่าขออภัยชัยภูมิก็อ่วมเหมือนกัน
บอกว่า ห้า หมู่บ้านจาก สิบสาม หมู่บ้าน
ของตำบลทรัพย์สีทองอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิเนี่ย
ก็หนักครับหนักในรอบสิบปี
ฝนตกหนักลมแรงบ้านเรือนเสียหายไม่น้อยกว่าหกสิบหลังคาเรือน
นี่แหละก็ในช่วงต้นฤดูร้อนเป็นแบบนี้
แต่คุณนี่แค่ต้นเดือนมีนานะ
สภาพอากาศมันยังร้อนขนาดนี้
ไม่อยากจะนึกเลยเดือนหน้าเมษายนนี้จะขนาดไหน
แล้วก็ภัยแรงด้วยนะครับ